คุณผู้ชมช่วงนี้ขับรถกลางคืนมีตรงจุดไหนที่ไฟข้างถนนมันไม่ส่องสว่างบ้างไหม
หลายจุดอะดิฉันหลายจุดจริงกรุงเทพนี่ก็เยอะเหมือนกัน
แต่ว่ามันมีเหตุเศร้าเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะคะ
ไฟตรงนี้มันขาดเสามันหักมาประมาณเป็นเดือนแล้ว

ทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนคุณป้าคนหนึ่งแกข้ามถนนจะกลับไปที่ห้องพัก ค่ะ
เตอร์ไซค์ลงสะพานมาอยู่ตรงหน้าวัดไสงามนะคะ
เฉียวคุณป้าล้มถลอกเลย

จังหวะที่ไฟหน้าสาดมาเห็นว่าคุณป้านั่งอยู่กลางถนนเนี่ย

ชนคุณป้าซ้ำอีกคราวนี้เสียชีวิตเลยค่ะ
อาจจะไม่เห็นนี่คือคุณป้าอยู่แล้วนี่จังหวะนี้ค่ะ ใช่โอ๊ย อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีคนสองคนวิ่งเข้าไปหาคุณป้าแล้วคือจะไปช่วย เป็นพลเมืองดี คือเป็นพล เป็นพลเมืองดี หลังจากที่ โดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวแล้วป้าล้มอยู่ตรงนั้นแล้วพลเมืองดีเห็นแล้วไปช่วย จังหวะกำลังจะช่วยได้ ใช่

มอเตอร์ไซค์เฉียวแล้วหนีไปเลยให้ดูอีกทีนึง
นี่คือจุดแรกมอเตอร์ไซค์เฉียวคุณป้าล้ม
ตอนนั้นคุณป้ามีแค่แผลถลอกค่ะ

สองคนมีคุณยายอีกคนนึงเดินออกไปช่วย

จอดก่อนจอดก่อนมีคนอยู่แต่ว่า
เนี่ยเห็นไหมคะมันเกิดขึ้นเร็วมาก

ความเร็วมันค่อนข้างเร็วกว่าปกติด้วยสุดท้ายเลยไม่ทัน
ลากร่างคุณป้าไปสิบเมตรคุณป้าเสียชีวิตทันที
คุณป้าคือนางกมลวันชังคล้ายอายุหกสิบสองปีนะคะ
นางสาวชมัยพรชูเรืองกับนางพิมพ์ใจนิยม
คือชาวบ้านสองคนที่ไปช่วยคุณป้าตอนเกิดเหตุค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าป้ากระมวลวันเนี่ย
แกเช่าห้องอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วแกเดินข้ามมาซื้อของ

ป้าเนี่ยขาถลอกยังพูดคุยได้อยู่เลยตอนนั้น
เธอสองคนก็อุตส่าห์วิ่งเข้าไปประคองคุณป้าแล้วกะว่าเออเดี๋ยวจะค่อยพอขาแบบ

แสงไฟจากบีเอ็มลงสะพานมาอีกคันค่ะ
คราวนี้เนี่ยสองคนนี้เองก็ต้องกระโดดหนีเหมือนกัน
เพราะบีเอ็มเนี่ยมองไม่เห็นก็มาเร็วอะนะคะ
สุดท้ายแล้วมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้าอะค่ะ
พอเราวิ่งไอ้ฝนวิ่งไปก่อนใช่ป่ะเมื่อคืน

ความคิดนะนะแต่มันไม่ทันแสงไฟมันมาไงพอแสงไฟมันมา
จากอะไรครับ ไฟค่ะมันมืด ไฟอะเขาอาจจะเจ็บมันจะไม่ตายหรอกเพราะว่ารถเขาต้องเห็น อืมไฟตรงนี้มัน โอ้สาเหตุหลัก
ตรงนี้มันมืดแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วถามนะถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์
ชนคนตายไฟตรงนี้จะได้รับการแก้ไขไหม
ก็อาจจะมืดไปอีกหลายเดือนค่ะแต่ก็อย่างที่คุณอาริยาพูดนะคะ
พอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาเลยค่ะ
ใช่เนี่ย เออ มาเปลี่ยนเสาไฟฟ้าที่หัก
เจ้าหน้าที่แขวงการทางสุพรรณบุรีก็เอารถกระเช้ามาทันใจเหลือเกิน
ต่อเชื่อมสะพานไฟฟ้าซ่อมแซมดับมาเป็นเดือนวันนี้
ไฟสว่างแล้วแต่คุณป้าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ใช่ไงคือมันไม่ควรแลกแสงสว่างกับศพคนหนึ่งกับชีวิตคนหนึ่งชีวิต
ลูกชายคุณป้าบอกเลยว่ามันคุ้มไหมอะ
วันหลังเนี่ยใส่ใจประชาชนมากกว่านี้ได้ไหม
ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่เสาไฟหักไฟฟ้าดับเนี่ย
ช่วยมาซ่อมทันทีเลยได้ไหมไม่ต้องรอให้มันเกิดเหตุแบบนี้ก่อน
เรื่องต้นศพของคุณป้ากมลวันตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดโบดในอำเภอ
สามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะคนที่ขับรถบีเอ็มดับเบอร์ยูเนี่ย
เขาไม่ได้หนีไปไหนนะพอชนคุณป้าเสร็จแล้วเขาก็ลงมาดูช่วยเหลือทุกอย่าง
แล้วก็มาร่วมงานศพด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกเขาเสียใจมากเลย
แล้วก็รู้สึกผิดมากที่เขาเบรกไม่ทันถามว่าเห็นสัญญาณมือที่พลเมืองดีทั้งสองคนโบกไม้โบกมือให้จอดไหม
เขาเห็นนะแต่มันเบรกไม่ทันแล้วจริงค่ะเพราะจังหวะที่ลงมามันค่อนข้างกระชั้นชิดมากนะคะ
เบื้องต้นก็มีการนำเงินช่วยเหลือครอบครัวของคุณป้าด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ
ก็มาร่วมงานศพแล้วก็พูดคุยกับครอบครัวของคุณป้าแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะ